ของดีของเด็ดของจังหวัดชัยนาธ
แนะนำมาแบบนี้โอ้โหคุณชนะจัดให้แน่นอน
ไปดูเลยผมมีภาพมาให้ดูด้วยว่าหน้าตามันเป็นยังไง
นี่เป็นไงแล้ว

ถูกต้องเป็นขนมไทยนะครับแบบนี้แหละครับ
ขนมไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นข้าวเหนียวมูล
อาจจะโรยหน้าด้วยหน้ากุ้งหน้าสังขยามะม่วงปลาแห้ง
อะไรก็ว่ากันไป แต่แบบนี้เนี่ยนะครับ ค่ะ
เป็นอีกแบบหนึ่งที่เชื่อเลยว่าหลายคนอาจจะไม่เคยทานนะครับ
เป็นข้าวเหนียวมูลแต่ว่าเป็นหน้าควายลุยครับ
ทำมาจากน้ำตาลตะโนดน้ำตาลขึ้นชื่อของตำบล
ห้วยกรดอำเภอสังขบุรีก็ประกอบกับการปรุงรสชาติแบบสดใหม่
ทำให้นักชิมและนักท่องเที่ยวหลายคนติดใจในรสชาติ
ต้องสั่งกลับบ้านไปฝากญาติญาติแล้วก็มิตรสหายกันอยู่เป็นประจำเลยทีเดียวนะครับ ค่ะ
สำหรับวิธีการทำมาดูกันหน่อยว่าการทำข้าวเหนียวหน้าควายลุยเนี่ยมันทำยังไง
อย่างแรกก็คือนำถั่วเขียวและเผือกไปนึ่งให้สุกก่อน
เหนียวข้นเหมือนกับโครนนี่แหละมันเลยเป็นที่มาไง

อ่าเวลารับประทานก็ให้นำเนี่ยเจ้าหน้าควายลุยที่ไปกวนจนได้ที่มาแล้วนะครับ
มาโรยบนข้าวเหนียวมูล ก็จะได้รสชาติที่หอมหวานมันอร่อย
เจ้าของร้านเขาคอนเฟิร์มไม่เชื่อไปฟังดูครับ
หน้ามันเหมือนควายลุยมันเหมือนเหมือนโคลนอะโคลนที่ควายลุยอะ
เคยเห็นไหมเวลาน้ำท่วมแล้ว ควายมันลุยแล้วมันจะเป็น ขยุกคุยๆอะ
นี่คือที่มาที่ไปใช่ไหม ก็พ่อแม่ก็
เขาเลี้ยงแขกก็แขกที่กินก็เขาถามขนมอะไรไม่รู้ไม่รู้ชื่ออะไรก็เรียกกันเลย
ขนมในก็หน้าควายลุยควายลุยก็ควายลุยมาต
แม่หน้าควายลุยหน้าควายลุยข้าวเหนียวมูลหน้าควายลุยแบบนี้ คือเห็น แล้วมันทำยังไงบ้างครับ
ชื่อมันอาจจะแปลกแต่พอคุณได้เห็นภาพมาแล้วอยากจะลุยลงไปกินเลยแหละ
มันอร่อยทำเป็นเล่นไปรสชาติมันอร่อยนะครับ
แล้วก็ใครที่สนใจผมขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้นะติดต่อไปได้นะครับ
ตามสองหมายเลขนี้เลยติดต่อไปแล้วก็ไปลองดูเอ๊ะจะสั่งซื้ออะไรยังไง
ที่นี่เขาทำขายทุกวันไปติดตามกันได้ความอร่อยมีให้ได้
ติดตามกันทุกวันแบบนี้กับตลอดข่าวเช้านี้นะจ๊ะ